ลับความสวยของเธอเนี่ยบอกเลยนะคะมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ
ทุกคนสามารถทำตามได้อยากจะเอวยี่สิบสองอะเดี๋ยวมีเคล็ดลับมาฝากกันนะคะ

สวยจนพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยตะลึงไปเลยนะคะ
โอ้โหยิ่งตะลึงเพิดพริ้งแพลวไปเลยจ้า
เพราะว่า เคล็ดลับความสวยเอว ยี่สิบสองของน้องใหม่เนี่ยคือแบบ เคล็ดค่ะ
ง่ายนิดเดียว very simple.

กินน้ำเยอะพักผ่อนออกกำลังกาย

คุณเราเนี่ยไม่เชื่อนะคะว่าแล้วไปถามเคล็ดลับความสวยแบบหน้าฟ้าประทาน

กับน้องใหม่ตัวเป็นๆเลยดีกว่าค่ะ
ใหม่ก็จะ สวดมนต์ทุกคืนก่อนนอนนะคะ
แล้วก็

ใช่แล้วก็ทาครีมอะค่ะใหม่จะวนซ้ายสามรอบ

ตั้งจิตพี่พี่แจ๊คต้องเบรกน้องใหม่แล้วตอนนี้

ก็ทานน้ำเยอะๆดื่ม
ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็แบบว่ากินผักผลไม้

จะพยายามอยู่แบบนี้ให้ได้นานนะคะ

ท่าออกกำลังกายยอดฮิตของใหม่ดาวิกา

ดาวิชอบร้อยครั้งอะร้อยครั้งขึ้นนะคะ

เพราะว่ามันอาจจะแบบเจ็บหลังอย่างที่พี่พูดได้

ดิฉันก็ทำเหมือนใหม่ดาวิกา

ดูแลด้วยจ้ะทั้งออกกำลังแล้วก็เรื่องอาหารด้วย ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตาม
รับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่อง
บันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ